คุณผู้ชมน้องอุ๋ยน้องก๊อฟเชื่อเรื่องของ ถึงฆาถึงคาดถึงเคราะห์กันไหม?

อย่างเมื่อกี้เนี่ย ท่านขนาดนั่งอยู่แบบนั้นท่านรอดนะ

แต่คุณยายท่านนี้ในข่าวของผมเนี่ยนะอายุเจ็ดสิบสองปีที่อุดรธานีครับ
นั่งล้อมวงกินข้าวอยู่กับลูกชายอยู่กับลูกสะพ้าย
คุณผู้ชมครับ กิ่งไม้นะฮะอยู่ดีๆมันหล่นลงมาทับหัวท่านเสียชีวิตเลยครับ

นั่งกินข้าวอยู่ดีฮะคนละอารมณ์กับข่าวเมื่อสักครู่เลยครับ
เหตุการณ์ไม่คาดฝันนี้ครับเกิดขึ้นที่กระท่อมปลายนาในพื้นที่บ้านนาดีหมู่สิบสี่
ตะบนเสือเพลออำเภอกุมภาวะปีจังหวัดอุดรธานีครับเมื่อช่วงค่ำวานนี้
ตำรวจเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับพบศพของผู้เสียชีวิต
ท่านนอนมีเลือดไหลอยู่ที่ศีรษะฮะมีบาดแผลที่ศีรษะ
ทราบชื่อคือนางคล้ายพักสรสิทธิ์อายุเจ็ดสิบสองปีแล้วครับ
แล้วก็มีผู้บาดเจ็บอีกคนเป็นลูกชายของนางคล้ายนี่แหละ
ชื่อว่านายพรศักดิ์อายุห้าสิบปีถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลกุมภาวะปีไปแล้ว
คุณผู้ชมดูสภาพสถานที่เกิดเหตุ
จากการสอบถามญาติทราบว่าก่อนเกิดเหตุนางคล้ายกับลูกชายกับลูกสะพ้าย
ล้อมวงกินข้าวกันอยู่หน้ากระท่อมครับคุณผู้ชมครับ
ใครจะคิดว่าต้องมานอนเอาผ้าห่มปิดหน้าอยู่แบบนี้
จู่ฮะกิ่งยูคาลิปตัสครับมันหักลงมาใส่หัวท่านครับ
ใส่หัวนางคล้ายเสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลยครับ
ส่วนลูกชายได้รับบาดเจ็บขณะที่ลูกสะพ้ายปลอดภัย
ตำรวจคาดว่าไอ้กิ่งยูคาลิปตัสเนี่ยนะฮะ
มันคงจะผูกไปตามการเวลาของมันก็เลยหักลงมา
แต่มันหักลงมากลางวงข้าวพอดีครับ
เป็นเหตุให้มีคนเสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บครับ
ตำรวจก็ทำยังไงก็ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานนะครับ
จากนั้นก็มอบศพให้ญาตินำกลับไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีแล้วฮะ
นี่แหละครับถึงคาดถึงเคราะห์
คุณผู้ชมเชื่อหรือไม่ครับเรื่องนี้ฮะ
ใครจะคิดนะฮะก็นั่งกินข้าวกันอยู่
แล้วพี่เคย มีอีกลักษณะนี้ล้อมวงกินข้าวอยู่เป็น
เป็นญาติของเพื่อนที่รู้จักกัน
บอกว่านั่งกินข้าวกันอยู่นะครับ
คุณผู้ชมฮะไม่ใช่เฉพาะผู้สูงอายุนะครับ อยู่ดีดีสำลักแค่ครั้งเดียวน่ะ อ๊อก อ๊อกแล้วหน้าคว่ำเลย ติดคอหน้าคว่ำลงสำรับข้าวเลย ติดคอ

ใช่ฮะนี่แหละครับเหตุการณ์ที่ไม่เกิดขึ้น
ฉะนั้นทุกวินาทีในการใช้ชีวิตใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังครับ ใช่ครับ